มาดูอุบัติเหตุกันก่อนเกิดขึ้นหลายพื้นที่ไฟไหม้มาอีกแล้วนะคะ
นี้เนี่ยเป็นไฟไหม้ร้านติดตั้งแก๊สรถยนต์นะคะ
ต้นเพลิงนี่มาจากการที่รถจักรยานยนต์ดัดแปลงระบบไฟฟ้าชาร์จแบตทิ้งเอาไว้ค่ะ
นี่เป็นสภาพความชุลมุนนะคะของเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันยู
และดับเพลิงเทศบาลเมืองปฐุมธานีค่ะกำลังเร่งเข้าระงับเหตุเพลิงไหม้
ร้านติดตั้งแก๊สรถยนต์ตรงข้ามโรงพยาบาลปฐุมธานีที่อำเภอเมืองเนี่ยนะคะ
จุดเกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์สี่ห้องสามชั้น ในที่เกิดเหตุบริเวณชั้นล่างค่ะ
ไฟก็กำลังลุกไหม้มีกลุ่มควันไฟลอยออกมาค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็งัดประตูเหล็กม้วนเพื่อที่จะนำสายยางเข้าไปฉีดสกัด
ใช้เวลารวดเร็วนะคะประมาณสิบห้านาทีก็ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ตรวจสอบภายในค่ะพบทั้งรถเก๋งและรถจักรยานยนต์
ถูกไฟไหม้เสียหายรวมกันสี่คัน รวมทั้งอุปกรณ์ภายในร้านก็เสียหายด้วย
ขณะที่เกิดเหตุนะคะมีคนอยู่ภายในอาคารนั้นห้าคน
คือเจ้าของร้านภรรยาลูกชายวัยสามขวบและสี่ขวบ
แต่เคราะห์ดีนะคะพากันหนีตายออกมาจากจุดเพลิงไหม้ได้
ส่วนลูกจ้างอีกคนนึงค่ะคือนายโยธินชมพูพาน
ก็กระโดดลงมาจากชั้นสองทำให้เขานั้นบาดเจ็บที่ขาซ้ายนะคะ
แต่กู้ภัยก็นำส่งโรงพยาบาลปฐุมธานีได้รับการรักษาแล้ว
จากการที่สอบถามนายภัยศาลตังยฤทธิ์เจ้าของร้านติดตั้งแก๊สรถยนต์แห่งนี้นะคะ
พบว่าที่เกิดเพลิงไหม้ก็เนื่องจากว่าชาร์จแบตเตอรี่รถจักรยานยนต์
ดัดแปลงระบบไฟฟ้าทิ้งเอาไว้ก็เลยคาดว่าต้นเพลิงนั้นจะมาจากระบบแบตเตอรี่นี้แหละ
ส่วนค่าเสียหายทั้งหมดยังประเมินไม่ได้นะคะต้องรอการประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบ
เพื่อหาสาเหตุของเพลิงไหม้อีกครั้งหนึ่งซึ่งตอนนี้ร้านก็เพิ่งจะเคยเกิดไฟไหม้ไป
เมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมที่ผ่านมาด้วย โดยต้นเพลิงครั้งนั้นก็มาจากการชาร์จรถยนต์
ดัดแปลงระบบไฟฟ้าอีกเหมือนกันนะคะเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ซ้ำสองเกิดกันซ้ำซ้อนนะคะ